ทีนี้อีกเรื่องหนึ่งที่เราก็ต้องตามความคืบหน้า
กรณีผู้กองบอยที่ตกเป็นผู้ต้องหา
ฆ่าภรรยาคือน้องนุ่มนิ่ม
หลังจากนั้นก็มีการใช้หลักทรัพย์ยื่นขอประกันตัว
แสนบาทออกมาสารก็ให้ประกันตัว

แต่คุณผู้ชมเมื่อวานนี้ช่วงบ่าย
เขาก็มีการจัดงานศพที่บ้านเกิดของน้องนุ่มนิ่ม
อยู่ที่ตำบลดอนสมบูรณ์ที่อำเภอยางตลาดจังหวัดกาลสิน

เป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นแล้วก็เป็นเหตุการณ์พีคเลยเมื่อวานนี้
เดี๋ยวเราจะมาไล่เลียงกันแต่ก่อนอื่นเนี่ยเราไปดูหน่อย
จังหวะที่ผู้กองบอยกราบขอขมาพี่ชายของน้องนุ่มนิ่ม
แล้วพี่ชายร้องห่มร้องไห้
จังหวะนี้ใช้คำว่าผู้กองบอยสติเตลิดสติแตกแล้วมันเกิดเหตุการณ์นี้ค่ะ
โอ้โหคุณผู้ชมคือตอนนั้นเนี่ยคนที่อยู่ในงานทุกคนตกใจมากนะคะ
ตอนที่ร้อยตำรวจเอกทรงกฎบุญส่งหรือว่าผู้กองบอยที่ไปก้มกราบ

คุณนุ่มนิ่มก็คือนายกฎชกิจพัฒน์แย้มภูแย้มใส

เขาก็มีการพูดกันคือพูดกันอยู่สักพักหนึ่งหลายนาทีเลย
ผู้กองบอยขอโทษกับสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็ยืนยันว่าไม่ได้ตั้งใจ
ทีนี้พี่ชายก็บอกนะว่าไม่เชื่อแล้วก็อยากให้ผู้กองบอยพูดความจริงต่อหน้า
ทีนี้ผู้กองบอยก็บอกว่าเอาจริงถ้าเกิดว่าผมทำเนี่ยผมผมตายแทนตายแทนนุ่มนิ่มได้เนี่ยผมตายแทนจริงๆ
แล้วก็บอกว่าเราสองคนเนี่ยคบกันมาตั้งนานถ้าเกิดไม่รักกันไม่สร้างอนาคตด้วยกันหรอก
นุ่มนิ่มจริงถ้าย้อนเวลากลับไปได้เนี่ยไม่ทำแบบนี้จะให้ตายแทนก็ได้
แล้วก็บอกด้วยนะบอกว่าผมเนี่ยให้การตามความจริงไปหมดแล้วแล้วผมเป็นคนที่ทำทุกอย่างพัง
ผมขอโทษผมชั่วมาก คนที่มียศมีศักดิ์ที่นั่งอยู่ดีต้องไปนอนในคุกในตารางเนี่ยใครจะอยากทำ
แล้วนี่คือเมียผมผมรักผมจะทำทำไม แต่จังหวะนี้พี่ชายของคุณนุ่มนิ่มก็ยืนยันว่า
เนี่ยเหรอคือคนที่รักกันจริงเนี่ยเหรอคือคนที่สร้างอนาคตสร้างอะไรอะคือสิ่งที่ทำแบบนี้เนี่ยมันร้ายแรงกับครอบครัวมาก
แล้วผู้กองบอยก็บอกนะว่าทางญาติของน้องนุ่มนิ่มเนี่ยจะไม่ให้อภัยก็ได้แต่จะขอจะขออยู่ในงานจนกว่าจะถึงวันฌาปนกิจน้องนุ่มนิ่มเพื่อส่งวิญญาณน้องนุ่มนิ่มทีนี้พี่ชายก็บอกนะบอกผมไม่ได้ห้ามอะไรหรอกคือผมก็รู้ว่านี่ก็เมียคุณ ทีนี้ค่ะมันเป็นจังหวะช่วงสุดท้ายที่ผู้กองบอยเนี่ยจับหัวเข่าพี่ชายน้องนุ่มนิ่มแล้วก็เข้าไปเหมือนกับกอดกันอะทีเนี้ยร้องไห้พี่ชายน้องนุ่มนิ่มร้องไห้หนักมากแล้วก็เกิด
เหตุการณ์ที่เป็นสติหลุดไปเนี่ยนะคะ ซึ่ง จังหวะนั้นเองเนี่ยหลายคนก็คุมตัวช่วยกันจับตัวของผู้กองบอยแล้วก็ญาติของน้องนุ่มนิ่มก็ปลอบบอกว่าใจเย็นๆใจเย็นๆแล้วก็มีการนำตัวผู้กองบอยเนี่ยส่งโรงพยาบาลด้วยนี่เป็นเหตุการณ์ถือว่าเป็นไฮไลท์ของเมื่อวานนี้ที่เกิดขึ้นแต่ก่อนที่จะมากราบขอขมาพี่ชายของน้องนุ่มนิ่มเนี่ยนะคะผู้กองบอยเนี่ยเดินทางไปถึงบ้านของน้องนุ่มนิ่มที่ตำบลดอนสมบูรณ์อำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์
ช่วงบ่ายๆค่ะแล้วก็พอไปถึงเนี่ยนะคะก็มีการมีการเข้าไปกราบเท้าแม่ ของน้องนุ่มนิ่มก็คือนางทองใสภูคงน้ำแล้วก็กล่าวคำขอโทษค่ะซึ่งทางด้านแม่ของน้องนุ่มนิ่มเนี่ยนะคะก็บอกบอกว่ายอมอโหสิกรรมให้แต่ว่าถ้าเกิดว่าพูดถึงเรื่องคดีเนี่ยคดีก็ต้องปล่อยให้ดำเนินการไปตามกระบวนการยุติธรรมแม่บอกนะที่แม่ยอมอโห
ราะว่าไม่อยากให้มีเวรกรรมซึ่งกันและกันแต่ว่าต่อไปเนี้ยมันก็ต้องเป็นเรื่องของกฎหมายผู้กองบอยก็ต้องรับโทษรับกรรมกับสิ่งที่ทำลงไปทีนี้ผู้กองบอยก็ขออนุญาตแหละค่ะขออยู่จนเสร็จงานชาปนกิจทีนี้แม่กับญาติๆก็ไม่ได้ว่าอะไรเนี่ยนะคะ แล้วพออย่างที่บอกค่ะพอจังหวะที่ผู้กองบอยไปขอขมาพี่ของน้องนุ่มนิ่ม

ผู้กองบอยหลังจากที่ทะเลาะกันเอาเดี๋ยวฟังตอนที่ผู้กองบอยให้สัมภาษณ์หน่อยค่ะ